พิษภัยของยาบ้า ค่ะ นะครับที่มหาสรคามเนี่ยชาวบ้านเขาแจ้งไปยังผู้ว่าบอกว่า
โอ้โหมีพ่อค้ายาบ้าเนี่ยแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
มันซื้อขายยาบ้ากันแบบยังกับเอาเป็นว่าสินค้าแบบขายกันแบบเสรีอะนะ
ก็เลยให้เจ้าหน้าที่มาจับนะฮะจับได้
ที่สำคัญก็คือไอ้แก๊งนี้นะมันใช้เด็กอายุแค่สิบขวบอย่างนี้สิบสามขวบ
เดินยาก็คือเป็นเป็นคนไปส่งยาบ้า ไม่ได้แลกกับเงินนะฮะ แลกกับยาบ้าวันละสิบเม็ด นี่ฮะ โอ้โห ค่ะ
นี่เป็นหนึ่งในสามจุดที่เจ้าหน้าที่เข้าไปนะฮะตรวจค้นจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดนะครับ
ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามฮะ ไปกับฝ่ายความมั่นคงอำเภอกันทรวิชัยนะครับ
แล้วก็สพมะค่านะครับ จู่โจมปิดล้อมตรวจค้นบ้านเป้าหมาย ของแก๊งค้ายาเสพติด
รายสำคัญในพื้นที่อำเภอกันทรวิชัยนะครับที่มหาสรคามนะฮะ
ไปสามจุดนะฮะวันนี้นะครับชาวบ้านได้แจ้งเบาะแสมานะครับ
แจ้งไปยังสายด่วนของผู้ว่ามหาสรคามบอกว่าโอ้โหไม่ไหว
พฤติกรรมของแก๊งค้ายาบ้าแก๊งนี้เนี่ย ทั้งพ่อค้ายาบ้าทั้งวัยรุ่นเนี่ยซื้อขายยาบ้ากันแบบเสรี
แบบไม่เกรงกลัว กฎหมาย เลย นี่ฮะจับกลุ่มมาได้นะครับจับได้หลายคนนะครับท่านผู้ชมครับ ดรไป ดร
อย่างจุดที่เป็นบ้านพักในพื้นที่บ้านม่วงที่ตำบลกุดไส้จ่อเนี่ยนะฮะ จับกลุ่มได้สามคน
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบนะผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบเก้า
เยาวชนชายอีกหนึ่งคนนะครับของกลางยาบ้าได้มาสิบสองเม็ดนะ
วิ่งหนีออกทางหลังบ้านไปคนหนึ่งนะครับ แล้วช่วงที่ตรวจค้นจับกลุ่ม
ปรากฏว่านี่ฮะมีเยาวชนเนี่ยทยอยมาซื้อยาบ้าอีกสองคน โดนจับไปด้วย
มาพอดีเป๊ะเลยได้ จังหวะนี่ฮะ โดนไปเลยฮะ โอ้โหแล้วท่านผู้ชมคุณเขมสอน ได้ เวลา ค่ะ
คือหนึ่งในผู้ที่ถูกควบคุมตัวได้นะมีคนนึงนะเป็นเยาวชนชายอายุสิบสามปี
อายุแค่สิบสามเองนะ สิบสามปีเท่านั้นจากห้าคนที่คุมได้ที่บ้านหลังนี้
ตรวจปัสสาวะปัสสาวะสีม่วงทั้งหมดนะเสพยาเสพติดทั้งหมดนะครับ
อีกจุดนึงเนี่ยไปเจอเจ้าของบ้านผู้หญิงนี่จุดที่สอง เจ้าของบ้านผู้หญิงอายุสี่สิบ
มีเยาวชนชายนอนหลับอยู่ในบ้านสองคนนะอายุสิบหก สิบเจ็ดนี่ฮะเข้าไปนี่เจอเลย
หลับไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยฮะ เสพยากัน รถ
ลุกเฮ้ย ลุกเฮ้ย
ลุก ลุกเฮ้ย เมื่อย ลุกลุกเฮ้ย มือ
ไว้ ฮะมึง ลุก
ซื้อหยังซื้อหยัง ซื้อหยัง มึงซื้อหยังลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น

อยู่ที่ไหน เอางี้ ออกมา

มึงซื้ออย่าง นั่งลง นั่งลง

ใส่กุญแจมือไว้ก่อน ปืนวะ ฮะ

ไฟฉายปิดไฟฉาย
บอยเบิ้งจะมีปืนหมอบลงไปหมอบลงไปหมอบลงไป ตรงนี้ลุกขึ้นมานี่เร็ว

เจ้าหน้าที่เฮ้ยเจ้าหน้าที่ อะลุกลุกลุกลุก

คนเสพยาบ้าค้ายาบ้าขายยาบ้า

คือไม่ทำอะไรฮะนอนหลับ
สลบสลายตื่นมาก็เสพยาไม่เสพยาก็ค้ายาขายยาส่งยา คือ เยาวชนชายสองคนนี้เจอยาบ้าเก้าเม็ดนะฮะ แล้วก็ถามว่าเออ วิธีการเนี่ยเขาให้ทำอะไรยังไงล่ะ ที่เขาให้เดินยาบ้าเนี่ยคือไปส่งยาบ้าไปขายยาบ้าเนี่ยนะครับเยาวชนชายสองคนนี้บอกว่าเขาสองคนนี้มีหน้าที่เดินยาบ้าเวลามีคนมาสั่งซื้อเนี่ยก็จะได้ค่าจ้างเป็นยาบ้า
ส่งยาบ้าให้กับพวกพ่อค้าแม่ค้ายาบ้า
ตรวจปัสสาวะก็ปัสสาวะสีม่วงทั้งหมดนะครับ
สรุปวันนี้จับได้เก้านะฮะชายเจ็ดหญิงสองนะครับ

แล้วก็ไปจับผู้ชายอายุสี่สิบสามปีได้อีกคนนึงนะฮะ
นี่ฮะ โอ้โห ค่ะ
จับได้ที่ทุ่งนาท้ายหมู่บ้านครับ
ของกลางเนี่ย โอ้โห
คือเขาบอกว่าเขาไปรับมาสองร้อยกว่าเม็ด

มีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเม็ดในกระเป๋าสะพาย ค่ะ

เอาไปส่งต่อเอาไปขายเรียบร้อยแล้ว